จากนี้นะคะวันที่ห้าก็ยังจะเป็นอีกวันหนึ่งที่จะมีการจัดงานใหญ่นะคะ
โดยรัฐบาลค่ะแล้วก็หลายหน่วยงานนะคะได้เตรียมจัดงานร่วมลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
หลวงรัชกาลที่ เก้า ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันที่ ห้า นี้ที่สะพานภูมิพล
พร้อมทั้งจะร่วมร้องเพลงพระราชนิพลและเพลงสรรเสริญพระบารมีด้วย
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรี
ระบุถึงการจัดงานร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สะพานภูมิพลนะคะ
บอกว่าการจัดกิจกรรมนี้รัฐบาลเป็นผู้สนับสนุนค่ะ
โดยมีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททเป็นเจ้าภาพหลัก
ร่วมกับทุกกระทรวง จังหวัดสมุทรปราการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชน
การจัดงานที่สะพานภูมิพลนะคะ
เพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่สุดท้ายที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้สร้างขึ้น
ตั้งแต่เวลาประมาณสองนาฬิกาจนถึงสิบนาฬิกาค่ะ
กำหนดการก็จะเริ่มประกอบพิธีสงฆ์ในเวลาห้านาฬิกาก่อน
และจะมีการร่วมร้องเพลงพระราชนิพลความฝันอันสูงสุด
และเพลงสรรเสริญพระบารมีจะมีการจุดเทียนปล่อยลูกโป่ง
ต่อด้วยพิธีถวายสังขทานพระสงฆ์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปนะคะ
จากนั้นก็จะเชิญผู้ที่มาร่วมงานทุกคน
เขียนโปสตการ์ดปฏิญาณทำความดีลงในกล่อง
แล้วก็จะนำเข้าพิธีในงานสวดมนต์ข้ามปี
ก่อนจะถูกส่งกลับไปยังผู้เขียนให้เก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นความเป็นสิริมงคล
พลเอกธนศักดิ์กล่าวอีกนะคะว่านอกจากนี้
ก็จะมีการแจกเข็มกลัดตัวอักษรเลขเก้า
และแจกดินผสมพิเศษของที่ระลึก
ซึ่งใช้ชื่อว่าดินของพ่อสู่ดวงใจของคนไทยจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดนะคะ
โดยนำดินจากจุดสำคัญทั่วประเทศมาผสมรวมกัน
แล้วนำเข้าพิธีก่อนที่จะบรรจุใส่ถุงมอบให้แก่ผู้ที่มาร่วมงาน
ซึ่งในวันที่ห้าธันวาคมนี้ถือว่าเป็นวันดินโลก
เป็นนักวิทยาศาสตร์พัฒนาดินด้วยค่ะ

กระทรวงวัฒนธรรมจะจัดการแสดงเพลงแจ๊สที่เป็นเพลงพระราชนิพล
และเพลงที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชทรงโปรด
ซึ่งงานนี้ก็จะเริ่มขึ้นในเวลา สิบแปด นาฬิกาที่ลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครค่ะ
โดยมีชมรมเพลงแจ๊สและสมาชิกวงอสวันศุกร์มาร่วมบรรเลงเพลงด้วยค่ะ